นั่งรอน้องทองอยู่เพราะว่าวันนี้บอกว่าแขกรับเชิญเรานะฮะ
จะเป็น เซเลบสาวขาวสวยหมวยเด็ดนี่รอนานมาก
ทองเมื่อไหร่จะมา โอ้โหเดี๋ยวแสบตามาก มา
มันเป็นสีธรรมชาติอันเนี้ย อ่ารับของฝากไปก่อน ใช่เหรอ
อันนี้เป็นของฝากมาด้วยเหรอจากแขกรับเชิญ
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ให้นิดนึงเรียกน้ำย่อย
ครับเป็นเอ่อสาวเจียงใหม่นี่มันใช่เลยนะใช่ไหม
มันแนวพี่เลยนะ สไตล์นี้เลยนะเขามีตำแหน่งนะ
เขามีมงนะเขาเป็นแบบว่าได้มงกุฎมาจากเชียงใหม่
เป็นนางงามมีดีกรีใช่เป็นทูตวัฒนธรรม
แล้วก็เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการ เดี๋ยวเดี๋ยวดูของฝากก่อน
ของฝาก บุกโกะเจ้าหญิงของเราคือบุกโกะวันนี้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์มาพอดีเลย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล อยู่ในมือแล้วลูก
ชิ้น นี่ลูกชิ้นมันดูน้ำแตกข้องใจตรงน้ำแตกนี่แหละ ค่ะ แน่นอนต้องกินรับรองว่าน้ำแตก
แน่นอนพี่ป้อง คือมันสามารถทำได้หลาย

ช่ไหมครับ อาหารได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือ ใต้อาหารเกาหลีอาหารฝรั่งได้หมดเลย เกาหลีก็ได้ แต่วันได้หมดเลยอะ

เขียนว่า จองโต๊ะให้สามีบุโกะ เออเดี๋ยวไปถึงร้านจะบอกว่า
โต๊ะสามีพี่บุโกะอยู่ไหนคะ

เจ้า บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันค่ะ อะ

วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวยวันนี้
ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาคนนี้นี่แหละครับ
เราไปรู้จักกับเศรษฐีป้ายแดงร้านแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ
นั่นก็คือครัวบุญปาก
บอกเลยนะครับว่าร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
ตั้งตัวมาจากการทำอาหารในบ้าน
ขายแบบส่งเดลิเวอรี่เท่านั้น
แต่เพราะความอร่อยแซ่บจัดจ้าน

เป็นต้องร้องซีดทุกรายเลยล่ะครับ
เป็นวัตถุดิบเมนูพิเศษด้วย

แบบนี้ต้องไปพิสูจน์
มาถึงแล้วค่ะ

ใช่เขาบอกว่าร้านนี้นะเป็นร้านที่แบบโด่งดังมากในการสั่งดีลิ
รี่เซลงเซเลปนี่สั่งกันไปหมดเราสั่งไหม

นี่นี่เจอแล้วเมนูของพี่บุโกะอันนี้ใช่ไหมคะ

เมนูอะไรที่แบบมา
แล้วต้องสั่งเลย มาแล้วต้องสั่งนะคะ ก็จะเป็นยำขนมจีนของเรา
ยำแหนม แกงเปลือกหน่อไม้นะคะ ได้ชิมแน่นอน

ครับวันนี้คุณแนนโชว์ฝีมือกับเมนูที่
มีชื่อว่า ยำขนมจีนบุญปากยั่วๆค่ะ เริ่มเลยจ้า พร้อมเลยนะคะก่อนอื่นขอใส่ส่วนผสมก่อนนะคะ น้ำปลาร้าบุญปากนะคะ น้ำปลาร้านี่ก็คือเราทำเอง ใช่ค่ะ
สมมุติถ้าอยากได้ซื้อไป

ใส่เยอะเยอะไปเลย

เราต้องใช้มะนาวสดไม่ใช่มะนาวขวดมันจะหอม

นะคะถั่วฝักยาว

ก็มีบ้างนะคะแต่ช่วงนี้ก็เหมือนจะมีน้องอะค่ะแล้วก็ต้องหยุดพักเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านอยู่แต่ก็เข้ามาดูลูก

น้องน้องแนนบอกว่าทำอาหารอีสานมันต้องถึงเครื่อง

นี่ขนาดยังไม่เสร็จพิธียังดูดีน่ารับประทานขนาดนี้เลยล่ะครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่ายำขนมจีนจากครัวบุญปากเขาพิเศษตรงที่
ยังมีเครื่องเคียงเป็นไข่ต้มฟองโต
พร้อมกับยังโรยหน้าด้วยแคปหมูอีกด้วยล่ะครับ
ขนมจีนครัวบุญปากนะครับ อร่อยมาก เสิร์ฟพร้อมไข่ขาว
กลิ่นรวมกับปลาร้ามันเข้ากันอะ

เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้างในกันนะคะ
พี่บุ๊กโกะโทรมาจองโต๊ะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊เนี่ยมันจะมา
เป็นได้กันตอนไหน เอาไปไป

ใช่ค่ะตำบุญปากนะคะมีลูกชิ้นพี่บุโกะมันดูใส่ไปด้วยนะคะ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

นี่ ตำบุญปากนะคะ
ว่าลูกชิ้นมันดูของเจบุโกะด้วย

อร่อยดิ โอ้โห

แค่เห็นก็น้ำลายสอตามแล้วล่ะครับ

แต่ทีนี้เรารู้สึกว่าเราถนัดทางอาหารอะ

ก็เลยแบบว่ายอมทิ้งเงินครึ่งล้านเลยดีกว่า

เลยไม่เอา ตรงนี้ ตัดสินใจว่า ไม่เปิดดีกว่า ใช่

แล้วก็ตอนนั้นเริ่มมีแอปพลิเคชันต่างในไอจี
ก็ทำไอจีขึ้นมาก่อนเลยจำได้
แล้วก็ไม่มีการตลาด marketing นะคะ
ทำเองตอบเองเป็นแม่ครัวเอง
พอทำเสร็จปุ๊บมีลูกค้าแบบแค่แบบ

คือวันที่ภรรยาผมเนี่ยนะฮะคุณบุ๊กโกะเนี่ย

เกิดอะไรขึ้นครับกับร้านเรา ร้อยสองร้อย

ใช่ไปพันเสร็จปุ๊บมาดูยอดฟอร์อีกทีหมื่นอะ

ก็มีพี่จูนด้วยนะคะแฟนพี่เปิ้ลนาคอนด้วย
ก็มาเป็นลูกค้าอีกสั่งแกงไก่โคราชนะ
แกงไก่ก็เป็นตำนานอีกหนึ่งเมนู
ก็แกงแบบหม้อเบอร์หกสิบอะสามรอบอะ

คือทำเสร็จรอบเช้าต้องบอกว่ามีรอบบ่ายอีก part หนึ่งนะ
จะรอหรือเปล่าลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขารอ
แล้วเกิดปรากฏการณ์แบบร้านแตกเลย
ใช่ค่ะปิดปิดหมู่บ้านไปเลย

ต้องเปิดหน้าร้านแล้วอะอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ค่ะ
พอมาเปิดปุ๊บก็นั่นแหละค่ะสองอาทิตย์ปุ๊บโควิดมา

ก็เป็นโอเคเราก็มาตั้งที่นี่ครัวบุญป่า

สองค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาเปิดแล้วนะฮะ

แต่หลังมาพีคฉันทำไม่ไหวแล้ว

หลับหูหลับตาไม่ได้สนใจลูกเลย

ใช่ค่ะรูดลงไปอย่างเงี้ย

แล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจลาออกจากการดูแลพ่อที่อยู่ที่บ้าน

แม่ก็เลยต้องทิ้งพ่อจนทุกวันนี้

แล้วก็โดนล็อกแน่นไว้ที่ครัวเลย

มีค่ะก็จะมีน้องชายจริงจริงเนี่ย

แล้วก็จะมีคนเตรียมของอะไรช่วยแกอย่างนี้

เกือบจะถึงชายสุพรรณแล้วนะคะ

ค่าส่งเท่าไหร่นะคะ เจ็ดร้อยค่ะ

แต่นี่เราเห็นแบบสดสดแบบเนี้ย ใช่ฟีดไปแล้วเขาก็ไป ฟีดเลย
เขาก็ยอมส่งไปทางเรือของฮ่องกงมันถึงสองวันสามวันสองวันถึงแล้วอะ
โอ้โหนี่แสดงว่าลูกค้าติดใจสุดเลยนะครับ
โอ้โห แซ่บถูกใจจนถึงขั้นยอมจ่ายเพื่อให้ได้กินของอร่อยขนาดนี้นี่เอง
แบบนี้ถึงสองปีเต็มเลยล่ะครับว่าแต่ขายดีขนาดนี้เนี่ยครับ
แนนมีมูเตลูอะไรเพื่อช่วยเรื่องการค้าขายมั่งหรือเปล่าล่ะครับ
สิ่งที่เรานับถือดีกว่าที่เป็นที่พึ่งของเรา
ก็นับถือองค์พ่อพระพิคเนธนะคะพระแม่ทางฮินดู
แล้วก็ที่สำคัญคือพ่อปู่พญานาคดีกว่านะคะ
ใช่แล้วก็เคยขอแบบขอปู่พญานาคว่าแบบขอให้ร้านเราเป็นที่รู้จัก
ให้ลูกค้าแบบมีความสุขทุกครั้งที่มาหาเราอะค่ะ
ฉันก็มูเก่งจ้าฉันก็มูเก่งจ้า
สวัสดีพี่ปองสวัสดีทุกคนจ้า

ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยมีโอกาสได้ไปอินเดีย

เสร็จแล้วไปถึงปุ๊บเราก็เข้าไปพักที่โรงแรม
เราก็เห็นผู้หญิงกลุ่มนึงเนี่ยแต่งตัวสวยๆ

เราก็อุ๊ยเออเขาก็ยังดูไม่ได้แก่ขนาดนั้น

เขามาทำพิธีเหมือนกันก็เลยได้รู้จักกันตอนนั้น
หลังจากนั้นเขาก็เราก็เข้าไปตามไอจีเขา
เขาก็คือไปสายบุญสายมูเหมือนกัน

เอาลูกชิ้นตัวเองมันดูเนี่ย

คือพอเขาขายเมนูนี้เราก็รู้สึกว่า
เฮ้ยเมนูนี้มันต้องใส่ส้มตำได้นะแนนอร่อยนะ เรา อะไรเราก็ ยอ

เราก็เลยเอาไปทำเมนูเป็นลูกเหมือนแบบตำตำรวมใช่ไหม

ขายดีมาก
ดียังไงต้องขอดูขอชมได้ไหมฮะ

จับทุกจานน้ำลายมารอแล้วเนี่ยมันแบบมันปรึ๊ดปราดมากเลย ฉ่ำมงมาก แล้วยิ่งกัดเข้าไปนะน้ำ

สัมผัสแรกลูกชิ้นเด้งๆก่อนแล้วพอกัดไปเต็ม ปลาจะไหลออกมา

แล้วมันรวมกับความแบบเปรี้ยวเค็มของน้ำปลาร้า
อืมมาที่นี่เมนูนี้ต้องสั่ง
อ่าลูกค้าตอนนี้ก็ทยอยเดินทางมาที่ร้านกันเยอะมากไม่ขาดสายเลย
ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่พิเศษจริงนะคะที่รายการเศรษฐีป้ายแดงมานะคะ
แนนขอมอบส่วนลดจากลูกค้าที่ตามมาจากรายการนี้ลด

แล้วบอกว่านี่ฮะเป็นแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
สิบเปอร์เซ็นต์ เย้ โอ้โหวันนี้
ขอบคุณพี่แนนมากขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้พี่แนนไปรับลูกค้าต่อ

พี่บุ๊กโกะช่วงหน้าเดี๋ยวให้ขายแบบเต็มเลย

ลูกชิ้นปลามันดูน้ำแตกของพี่บุ๊กโกะเนี่ย

จะเอาไปทำกินก็ได้ทำขายก็รวยครับ
นี่เสร็จแล้วเห็นไหมพี่ป้องเชื่อไหม

ตัน มาค่ะอยู่กับพี่บุ๊กโกะสาวแซ่บของเราวันนี้ก็ต้องมีเมนูแซ่บๆสไตล์แม่ศรีเรือน ถูกต้องไม่ใช่แค่ลูกชิ้นปลานะที่แซ่บ

ก็รู้สึกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาสองปีนี้

ต้องหาธุรกิจมาต่อยอดเราเพราะว่าศัลยกรรมเราไปไม่ได้
จะขายซอสโคชูจังหรือจะขายอะไรอย่างเงี้ย

เราเคยไปรับลูกชิ้นปลามาขายแล้วเราตั้งชื่อลูกชิ้นปลาน้ำแตก

เป็นลูกชิ้นปลาธรรมดาแล้วทำน้ำจิ้มให้มันแซ่บ
แต่พอเรามาต่อยอดเฮ้ยมันจะธรรมดาไม่ได้ละ
เราก็เลยไปคุยกับเพื่อนเพราะเพื่อนมีโรงงานลูกชิ้น
เราบอกว่าทำลูกชิ้นปลาที่สามารถห่อไส้ข้างใน

ก็ปรับสูตรกันอยู่ประมาณสามเดือน
อยากให้มันกินง่ายกินเปล่าๆก็อร่อย
เอาไปทำเป็นเมนูใส่กิมจิก็ได้
กิมจิจิเกก็ได้ผัดใส่กิมจิก็ได้

ใช่ ก็เพื่อจะขายทั่วโลกด้วย
จริงปลานี่เจ๋งมากเพราะว่าทุกคนกินหมด

ไหนพี่ป้องมาแล้ว เออสามีแห่งชาติ ครับผม
หนูก็เลยทำเป็นเมนูไทยเป็นลูกชิ้นปลามันดูสโลง เออ อ๋อ ด้วย
ใส่เสื้อผ้าให้เขานี่ลูกชิ้นปลาที่ต้มแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาเส้นบะหมี่ที่เรามีเนี่ยนะคะ ด้วย ใช่ น่ากินมาก
แบนหรือเปล่าหรือไม่แบนหรือกลมได้หมดเลยพี่
แล้วก็เอามาห่ออย่างเงี้ยห่อนี่พันอย่างนี้เลยนะคะ

ได้สองข้างแล้วเหรอก็เอามาข้างที่มัน ห่อให้มิดเลยเหรอ?
คือไม่ต้องมิดมากก็ได้ค่ะเอาอย่างเงี้ยให้มันให้มันแบบใส่สโรงให้มัน
วันนี้เมนูของเราคือสโลงแตก
ค่ะ เอาให้สโลงแตกไปเลยค่ะ
ลูกชิ้นปลาเนี้ยโรงงานอยู่ที่พังภาคใต้ของเรา
เพราะว่าทางภาคใต้ของเรามีทะเลที่อุดมสมบูรณ์
ตันเลยเหรอ ใช่แล้วเป็นอย่างเงี้ยคือแบบเราเรากระแสมาแรงมาก
เราก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงดีที่แบบไม่ให้ลูกชิ้นเรามันเงียบ

มีอีกหนึ่งคนที่เราแบบปรับปลื้มมากเขาสั่งไปกี่
ใครใคร ใครเปิดตัวเหรอ ณเดชน์มากิน อุ้ย ณเดชน์ คือตอนแรกอะไม่รู้เลยนะ
พี่ดาราแอบมาสั่งเยอะมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือปกติอะ ใช่ครับ ผม ค่ะ
เราอะก็ปลื้มณเดชน์อยู่แล้วแหละเหมือนแบบเราปลื้มพี่ป้องอย่างเงี้ย
เข้าใจไหมพี่ป้อง เออแล้วเรา ก็แบบ แล้วเราก็คือแบบไม่อยากไม่อยากจะเชื่อว่า พูด ดี
แบบดาราเขาจะมาแอบสั่งของเราไปกิน เขาสั่งแบบมาสั่งเองไม่ได้แบบว่า
ลูกโตใหญ่ไม่ด้วย ตายเลย วิน่า น่า ปลื้มใจเพราะ ว่า ไม่แล้วมา สั่งเองอะสั่งยี่สิบโล ให้แม่แม่แก้ว สั่งปะ
แม่แก้วสั่งโอ้ยเขาเป็นคนจ่ายเงินเองเลยแต่ไปส่งไปส่งที่หน้าบ้านก็เจอแม่แก้วไง
ไม่ได้เจอน้อง แล้วพอเขามาสั่งเราอะเราก็ดีใจอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ป่ะ
แล้วเราก็บอกน้องโกหกหรือเปล่าวะ น้องโกหกหรือเปล่าวะได้มาสั่ง
สรุปเออจริง ๆ ด้วยนะเนี่ยมาสั่งตอนไปส่งอะเราไม่ได้ไปเองนะ
เราให้ ให้ให้เด็กที่ออฟฟิศไปส่งกับ น้องสาว ไปส่ง ไปส่งที่บ้าน ค่ะ ทำรู้ก่อนเอาไปเองก่อนเนาะ
เรายังแบบเออขอบคุณเขาเลยแล้วเขาสั่งเยอะด้วยนะ ช่วงโควิดเห็นว่าไปทำอาหารแจกจ่าย
ใช่คือบุโกะถามว่ามันเป็นเรื่องที่ใช่ของเราไหม
มันไม่ใช่เรื่องของเราแต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องเห็นความสัมพันธ์ของคน อืม
พูดเลยค่ะว่าแต่ละเมนูบุโกะที่ทำเนี่ยบางวันทำข้าวผัดปลาแซลมอน
เป็นชิ้นๆวางสองชิ้น แล้ว คือให้ just เข้ากล่องที่ just ส่งนี้
กล่องใหญ่มากอย่างต่ำเนี่ยพันกว่ากล่อง
แล้วบุโกะทำมาแล้วนะตลอดเกือบสองเดือน
เงินบางทีเนี่ยลูกค้าจ้างรีวิวมาเอามาใส่เลยส่วนเช

ปอนเซอร์ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ก็เอามาใส่ลงลงทำ

มันมีตอนนั้นมันมีช้างอะพังบ้านพี่
ก็มีรูปที่ช้างพังบ้านแล้วก็เป็นลูกชิ้นทะลุออกมาแทน
เรามี รูปให้ดูแล้วน่ารัก มากๆเลย ทะลุ บ้านเลยนะครับ Squid Game แล้วมีอะไรอีก อร่อย ทะลุบ้าน เอ อเออ มีหมดทำหมด แล้วก็มี Squid Game
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็นกระแสลูกชิ้นปลามันดูยืนกิน
อ๋อตอนนี้คือกระแสว่าลูกชิ้นยืนกินเนี่ยมันดังมาก
แปลว่าพลังโซเชียลก็มีผลต่อการทำตลาดมาก
บอกว่ามองว่ายุคนี้เศรษฐกิจแบบเนี้ย คนอยู่บ้านเยอะๆอะ ครับ
ตลาดโซเชียลอะมันสำคัญที่สุดคืออย่างที่บุ๊กโกะบอกแหละ
มันก็มีทั้งมันมีสองด้านมันมีมันมีทั้งดีและไม่ดี
มาค่ะได้เวลาทอดแล้วนะคะห่อกันมาก็นมนาน
ดูวิธีการซะก่อนนี่ อ๋อ มาสเตอร์เชฟตัวจริงพลิกข้อมือให้มันสุกเสมอ ได้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะแตกไง ทำเป็น จีจีน่ะได้แล้ว แป๊บเดียวอะเดี๋ยวยำให้ดูนะคะ ค่ะ ลาบลูกชิ้นปลา
ฟริงนิดนึงนะคะ ผงนัวค่ะ ไม่ย ผงนัว ทีนี้หนูก็ทำไม่ยากเลยเนาะ

ใช่ชิมเลยชิมชิมชิมชิมชิมชิม

จกนะนี่ปลาจก เอออันนี้พี่ป้องทอดเองเหรอ
โอ้ พี่ป้องกินทั้งชิ้นไปเลยอร่อยถ้ากินทั้งชิ้นไปเลยพี่ป้องกินกับเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยจะอร่อยกว่าเดิมอีกอะโอเค มันมีรส
แบบผสมกันแล้วมันอร่อยมาก
คือมันจะมีความรสลาบ
ใช่ไหม แล้วความกรอบของเส้นแล้วมันมีความหอมของเหมือนน้ำมันงา ใช่
ใช่ พอเรากัดปุ๊บน้ำมันงามันยังไม่ได้ชัดเจนมากแต่

ปุ๊บมันจะกลิ่นหอมอบอวนในปาก แล้วพอมัน ละมุน

รับไปเลยน้ำจิ้มแซ่บน้ำแตกอีกหนึ่งขวด ฟรี ไปเลยโอ้ ยแถมน้ำ

ยี่สิบสายแรก ฟรีไปเลยหนึ่งสั่งหนึ่งโลปุ๊บ แถมน้ำจิ้มให้หนึ่งขวดฟรีๆไปเลย เท่านั้น อะ
ได้เลย ฝากหน่อย ช่องทางในการสั่งซื้อต่างจริงๆบุโกะนะฮะก็อย่างที่บอกช่องทางในการติดต่อจริงๆอะมีหลายช่องทางมากแต่หลักๆเลยนะ
อยากจะให้ add ไลน์นะฮะ add ก่อนนะคะ at sign แล้วก็ลูกชิ้นบุกโกะค่ะ แล้วเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ่ายรูปเอาไว้แล้วมาสั่งนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าโปรโมชั่นเนี่ยใกล้ๆปีใหม่เอาไปด้วยนะครับโปรโมชั่นร้อนแรงเยอะมากแล้วก็อร่อย ใครอยากจะเป็นตัวแทนก็ได้อยากจะไปขายปลีกขายส่งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ลูกชิ้นปลามันดูน้ำแตกไปอยู่ทุกบ้านนะ ค่ะ ครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่บุโกะอีกครั้ง สนุกมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ของคาวผ่านไปจะไม่กินของหวานกันได้อย่างไรเดี๋ยวจะพาไปล้างปากด้วยบัวลอยแสนอร่อยชื่อดังย่านดอนเมืองกันต่อร้านนี้เนี่ยครับขายดีถึงขนาดต้องแจกบัตรคิวกันเลยทีเดียวเขามีทีเด็ดอะไรตามน้องใบตองไปหาคำตอบกันเลยครับ
ทานของข้าวเสร็จแล้วก็ต้องไปตบท้ายด้วยของหวานค่ะวันนี้ใบตองจะพาไปทานบัวลอยมันทำยากว่าแต่ว่าจะทำได้ไหม
เพราะว่าร้านเนี้ยเขาได้ฉายาว่าเป็นบัวลอยร้อยคิวเดี๋ยวไปดูซิว่าวันนี้จะได้คิวแรกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนัดกับลุงน้อยกับป้ายุเอาไว้แล้วไปบัวลอย
ลอยร้านดังที่ถูกกล่าวขานกันไปทั่วโลกโซเชียลว่าเป็นหนึ่งร้านอร่อยในตำนานของยุทธจักรบัวลอยอร่อยจนใครก็พูดถึงจนมีฉายาว่าบัวลอยร้อยคิว
เปิดร้านเรียบร้อยแล้วดูสีสันสวยงามมากแล้วตอนนี้นะคะลูกค้าเริ่มมารับบัตรคิวยืนรอกันแน่นร้านแล้วด้วยยังไม่หกโมงเลยคิวแน่นแล้วอะ
ถามลุงน้อยก่อนแล้วกันเนอะคุณลุงน้อยคิดว่าอะไรคือแบบเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าติดใจร้านเราขนาดนี้คะ
รสชาติครับผม รสชาติอร่อยครับ ถูกปาก ครับผม รสชาติอร่อยเนี่ยต้องที่หนึ่งอ่าอร่อยถูกปากใช่ไหมคะบัวลอยในหม้อของคุณลุงจะมีสีสันสวยงามมากเราใช้สีจากอะไรคะ
พืชผักครับผมอ๋อพืชผักก็คือไม่มีการใส่สีผสมอาหารลงไปห้าสีคือสีแดงสีแดงบิดรู้บิดรู้สีเขียวอ่ะใบเตยใบเตยจ้ะใบเตยสีม่วงมันม่วงมันม่วงสีเหลืองฟักทองฟักทองสีส้มแครอทแครอทครบห้าสีแล้วนะคะสีสันสวยงามแบบนี้เป็นสีที่ทำมาจากธรรมชาติล้วนเลยนะคะแล้ว

จะมีความหอมมันอร่อยมาก
ไม่แปลกใจว่าทำไมขายดิบขายดีแบบนี้
สดใหม่ได้กลิ่นหอมของใบเตย
ฟักทองมันม่วงบีดรูดแครอทแบบเต็ม

แต่อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร

อุปกรณ์ที่เขานำมาใช้ทำบัวลอยลูกเล็กนี่แหละครับ

ขออนุญาตคุยกับป้ายุเรื่องแบบว่า
ก่อนที่จะมาเป็นบัวลอยร้อยคิวแบบนี้
เมื่อก่อนป้ายุทำอะไรมาคะ

เรารับมาเย็บเองด้วยแล้วก็จ้างเขาด้วย
แล้วมาเป็นบัวลอยเริ่มขายบัวรอยตอนไหนคะ
รับจ้างมันงานหนักอะมันไม่ได้แบบเป็นอาชีพตัวเอง
อยากมีอาชีพเป็นของตัวเองไม่ได้รับจ้างเขา
เริ่มมาขายตอนไหนยังไงบ้าง
ก็ช่วงที่ว่ารับผ้ามาเย็บด้วย
แล้วก็เริ่มขายของด้วย
พอขายได้ก็เลยเลิกเรื่องเย็บผ้า
แล้วเริ่มขายครั้งแรกตอนปีอะไรนะคะ

ใช้เตาถ่านแล้วยกโต๊ะมาตั้ง

พอได้แต่ยังไม่ได้แบบบูมมาก

แล้วเห็นว่ามีการแบบไปทำขายอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วย
ก็มีขายน้ำผลไม้ปั่น
บางช่วงก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวมันไก่

เหมือนมี ลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆ

แล้วอย่างนี้ทำไมไม่มีร้านข้าวมันไก่ต่อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวต่อทำไมยังเหลือบัวลอยอย่างเดียว

แยกย้ายกันไป ไปมีอาชีพส่วนตัว

ฟันฝ่ามาหลายอย่างเลยล่ะครับคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายบัวลอยเจ้าเพื่อนยากนี่แหละครับ

มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ

ไปได้สูตรความอร่อยของบัวลอยนี้

ก็คือเป็นเมนูที่ทำกินในบ้านอย่างนี้เหรอใช่

คือไม่ได้มีสูตรที่ตายตัว

ขั้นตอนการทำบัวลอยนั้นไม่ยากเลย

แล้วนำไปต้มเมื่อสุกก็จะลอยขึ้นมา
จากนั้นก็ช้อนใส่ถุงตามด้วยน้ำกะทิ
แต่ที่เด็ดของร้านนี้ก็คือความใส่ใจในทุกขั้นตอน
เริ่มตั้งแต่การเตรียมแป้งข้าวเหนียว

ผสมสีจากธรรมชาติ
สังเกตจากสีของบัวลอยจะออกสีอ่อน
ไม่เหมือนกับบางร้านที่สีสดใส

ส่วนกะทิก็ต้องคันสดใหม่

ปรุงรสจนมีรสชาติหวานมันเข็มแบบกลมกล่อม
นำไปต้มพร้อมกับเผือกที่ต้มสุกแล้ว

เริ่มต้นถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเองล่ะครับ
นี่ค่ะไหนมาเกะกะแล้วก็ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยนะคะ

ฝันหนูตอนเด็กคือมัดถุงแกง
วันนี้มัดบัวลอยช่วยคุณป้าคุณลุงก่อน

ค่ะได้สวยค่ะเก่ง

คุณป้าบอกเมื่อกี้ว่าคุณป้าทำบัวลอยอยู่แล้ว

ก็ยังทำไม่เป็นหรอกช่วยกันทำก็เลยพอทำได้
คุณลุงคุณป้าแบ่งหน้าที่ยังไงใครเป็นคนนวดแป้ง
ลุงน้อยเป็นคนนวดแป้งครับ

ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงแหละเริ่มเริ่มเตรียมวัตถุดิบ
และหน้าที่ของการทำเผือกก็คือเป็นของ คุณป้ายู

อ๋อเขาแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน

ต้องบอกว่าเสน่ห์ของบัวลอยร้านนี้เนี่ยครับ
คือแป้งที่ลุงน้อยเขาทำนี่แหละครับ
เพราะปกติถ้าคลึงปั้นแป้งเป็นลูกกลมดิ๊ก

แต่พอมาใช้ที่กดแป้งแบบนี้เนี่ยครับ
ตัวแป้งจะไม่ถูกอัดแน่นจนเกินไป
ทำให้บัวลอยของป้ายุและลุงน้อย
จึงมีความนุ่มไม่เหมือนใคร

ทำไมถึงขายได้วันละสี่ร้อยถึงห้าร้อยถุง
แล้วตั้งแต่ยุคนั้นนะคะคุณป้าปีสองเก้าอย่างนี้
จนมาถึงตอนนี้เรามีการพัฒนาอะไรเกี่ยวกับการขายบ้าง
อย่างแป้งอย่างนี้เมื่อก่อนก็มีแค่สามสี
เพิ่มมาเป็นห้าสีตอนไหนคะคุณป้า
ค่อยเพิ่มมาเรื่อยอะค่ะทีละสีทีละ

การทำบัวลอยครั้งหนึ่งต่อวันอย่างนี้

แล้วไข่ไก่อย่างนี้ค่ะวันละกี่แผงได้คะ

แม่ขายดีมีลูกค้ารับบัตรคิวเป็นร้อยเกือบทุกวัน
แต่ละคนก็ไม่ใช่ซื้อกันแค่ถุงเดียวนะครับ
นี่แหละเลยเป็นเหตุผลที่ลุงน้อย
ต้องหาอุปกรณ์มาช่วยทำบัวลอย
เพราะถ้านั่งปั้นทีละลูกทีละลูก
ลูกค้าคงจะได้กินพรุ่งนี้กันอย่างแน่นอนล่ะครับ
แต่อยากจะรู้จริงว่าเครื่องบดยานี้เนี่ย

หนูอะเป็นพิธีกรอะง่ายแล้ว
หน้าที่ตัดแป้งให้ลุงเลย

เพราะต้องใช้แรงระดับหนึ่งเลยล่ะครับ
คุณลุงไปพบเครื่องทุ่นแรงอันนี้มาตอนไหนอะคะ

แต่ว่าเรายังไม่รู้วัตถุประสงค์ว่าเราจะใช้ยังไง

แต่พอตัดออกมาเม็ดมันก็จะไม่ได้เป็นกลม
กลมเหมือนปั้นอย่างนี้
พอเอามาตัดแบบนี้มันช่วยทุนแรงได้เยอะไหมคะ

ใครอยากเห็นลีลาการทำบัวลอย
ที่มีหนึ่งเดียวบนโลกใบนี้ของลุงน้อย
และอยากชิมบัวลอยรสชาติอร่อย
ไม่แพ้ใครในโลกของป้ายุ

แต่ถ้ามาช่วงที่ลูกค้าเยอะเยอะ

ก็อย่าไปว่าป้ายุกับลุงน้อยเขานะครับ

ไม่ใช่ป้ายุกับลุงน้อยเขาตั้งเองนะครับ

ที่ใครมาก็ใช่ว่าจะซื้อกลับซื้อกินได้เลย
ต้องรับบัตรคิวและรอเรียกกันก่อน
แต่ถึงแม้จะรอนานแค่ไหน
ลูกค้าทุกคนก็เต็มใจรอ

หอมกลิ่นวัตถุดิบจากธรรมชาติ
บวกกับความหอมของน้ำกะทิแท้ๆ นี่แหละครับเหตุผลที่คนออเต็มหน้าร้านเป็นเอกลักษณ์
จนใครที่เสิร์ชคำว่าบัวลอย
ก็ต้องเจอชื่อร้านของป้ายุกับลุงน้อยนี้
เรียกว่าเป็นหนึ่งร้านในยุทธจักรบัวลอย
ที่ต้องมาลองให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเลยล่ะครับ
หลังจากได้ฉายาบัวลอยร้อยคิวมา

ยืนรอนาน ไม่ใช่แค่คนรอค่ะ

มันอาจจะมาแล้วก็เปลี่ยนไปได้เรื่อย
แต่ความตั้งใจในการทำงานของลุงน้อยและป้ายุ

ทุกวันนี้ยังต้องพิธีพิถัน
กินถุงไหนคำไหนกินเมื่อไหร่

และอร่อยไม่เคยเปลี่ยนจริงเลยล่ะครับ

ดูง่ายจากคนที่แวะเวียนมาซื้อ
ยังไม่ขาดสายแบบนี้นี่แหละครับ
เชิญชวนร้านบัวลอยไข่หวาน

มาณสองทุ่ม ก็แวะมาอุด ค่ะก็อุดหนุนกันได้นะคะ
นุนกันได้นะครับ จ้ายังไงวันนี้ขอบคุณลุงน้อยกับป้ายุมาก ๆ เลยนะคะ มาปั่นป่วนเล็กน้อยขายดีเฮงๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชื่อแล้วล่ะครับว่าขายดีจริง
แต่นอกจากฝีมือของป้ายุและลุงน้อยแล้วหารู้ไหมล่ะครับว่าส่วนหนึ่ง
ที่ต้มบัวลอยที่เปิดอยู่ตลอดเวลานี่แหละครับ
ต้องบอกก่อนว่าเตาไฟเนี่ยครับ
เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อการเลี้ยงปากท้องของร้านอาหาร
รวมถึงคนในบ้านอีกด้วย
เพราะตามหลักห่วงจุ้ยเชื่อกันว่าเตาไฟที่ใช้ประกอบอาหาร
จะมีเทพเจ้าที่เรียกว่าเจ้าเต่า
หรือเทพเจ้าแห่งเตาไฟสิงสถิตอยู่
เพราะฉะนั้นเจ้าของร้านหรือคนในครอบครัว
จะมีกินมีใช้ได้ก็จากตำแหน่งของการวางเตาไฟนี่แหละครับ
และด้วยเหตุนี้เองทำให้สินแสชัยจึงลงพื้นที่
ไปช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าที่วางเตาไฟผิดตำแหน่ง
เพื่อทำให้การค้าของพวกเขาเห็งปังรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ว่าแต่ร้านไหนจะเป็นผู้โชคดีกันล่ะครับเนี่ย

ขายดีอยู่แล้วแล้วสินแสแวะที่ร้านนี้ทำไมล่ะครับ
มีจุดอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า

ดีขนาดไหนก็แล้วแต่แต่เขาก็มีจุดผิดพลาดของร้านนี้นะครับ
เพราะว่าเตาที่ทอดของเนี่ย มันไปคล่อมท่อน้ำฝน
เพราะเตาแก๊สไปคล่อมท่อน้ำ
แบบนี้ตามหลักห่วงจุ้ยส่งผลกับการค้ายังไงล่ะครับสินแส
ค้าขายเก่งค้าขายดีแต่ก็ใช้เก่งเช่นเดียวกัน
จริงหรือเปล่าขอพิสูจน์หน่อยครับ

ก็ใช้จ่ายในในครอบครัวนี่แหละ

แล้วถ้าอยากจะให้ขายดีขึ้นเก็บเงินได้อยู่
แม่ตุ้ยต้องทำยังไงล่ะครับสินแส
ถ้าอยากจะให้โชคดีโชคมาบ่อย
ลองขยับให้มันพ้นนะฮะให้มันพ้น
ท่อน้ำฝนนี้ จะส่งผลให้เราเก็บเงินได้อยู่เลยนะครับ อ่า
ได้ยินแบบนี้แล้วรีบสังเกตเตาไฟ
ที่ร้านและที่บ้านโดยด่วน
ถ้าเป็นแบบที่สินแสบอกแล้วก็รีบย้ายด่วนด่วนครับ
แต่นอกจากข้อห้ามที่ไม่ควรให้เตาไฟอยู่คล่อมท่อน้ำแล้ว
สินแสยังบอกอีกว่าห้ามวางเต้าไฟไว้กลางห้องครัวหรือกลางบ้าน
และห้ามตั้งเตาไฟตรงกับประตูห้องครัวหรือทางเข้าหลักของร้าน
รวมถึงห้ามตั้งเตาไฟติดกับซิงค์น้ำและห้องน้ำอีกด้วย

ในระบบฮวงจุ้ยที่ผมได้บอกไป
รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวยแน่นอน

พบกันใหม่สัปดาห์หน้าห้าโมงเย็นนะคะ

ตามสัญญากับการประกาศสามรายชื่อผู้โชคดี
ที่ร่วมกิจกรรมจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ทีมงานจะรีบติดต่อกลับไป
แล้วกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าห้าโมงเย็นครับ